ขนมสำหรับงานบุญที่ใช้คู่กันกับขนมข้าวเกลียบหูช้างสำหรับคนพื้นถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือขนมแดกงาซึ่งคนโคราชจะเรียกขนมชนิดนี้ว่าขนมห่อ
ขนมแดกงานี้จะมีการทำกันในหลายๆพื้นที่ จะมีรายละเอียดเรื่องขั้นตอนและส่วนผสมที่แตกต่างกันไป
ซึ่งเป็นเรื่องของความนิยมและรสชาติของแต่ละพื้นที่ แต่สิ่งที่คล้ายกันคือการนำขนมแดกงา
มาใช้ร่วมกันในวัฒนธรรมงานบุญประเพณี และยังถือเป็นของกินของฝากในหมู่ญาติสนิทมิตรสหายอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน